ต่อไปคุณผู้ชมจะขนลุกหนักมากอาจจะขนลุกทั้งตัวเลย
แต่คุณผู้ชมที่กลัวงูนะอย่าเปลี่ยนช่องคุณต้องดู
อาจจะปิดตาแง้มนิ้วดูนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว
และเป็นภัยใกล้ตัวมากมากคุณเคยคิดไหมว่างูเนี่ย
มันจะอยู่ในชะโครก ใช่ฮะแต่คราวนี้ใต้อ่างล้างหน้าของคุณ
มันอาจจะออกแบบให้มีโพรงและงูมันเข้าไปอยู่ในนั้น
คุณผู้ชมต้องดูเรื่องนี้ภัยใกล้ตัวจริงฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห คุณผู้ชมข่าวนี้ขนลุกจริง
ขนลุกสู้เลยอะ งูเห่าด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่คือคลิปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตอ่าวนาง
อำเภอเมืองกระบี่เข้าไปจับงูเห่าตัวเคือง
ที่มันซ่อนอยู่ในห้องน้ำตอนแรกเจ้าหน้าที่เข้าไปในห้องน้ำหาไม่เจอ
ทีนี้ต้องถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็คือ

พี่เขาอยู่บ้านเล็กที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบทับสองหมู่หนึ่งซอยหกบ้านช่องพลีตำบลอ่าวนาง
โดยพบงูเห่าแอบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโพรงใต้อ่างล้างหน้าคุณ
อันนี้ถ่ายมุมเสยนะอ่างล้างหน้าบางทีอาจจะออกแบบมาให้มีโพรงอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่งูเนี่ยมันเข้าไปอยู่ข้างในนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแบบโอ้โห
เข้าไปดูแล้วค่อยเลยฮะในการใช้กล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ย
หงายจอขึ้นแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยดูความเคลื่อนไหวของมัน
แล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยวตอนที่หัวงูมันโผล่ออกมา
แล้วก็มันขู่ฟ่อแบบนี้นี่จังหวะโผล่ออกมาแล้วนะฮะ
มันโผล่มาใต้โพรงอ่างล้างหน้าแล้วนะครับ
ใช้เวลา ห้า นาทีจับงูได้สำเร็จ วัดความยาวมาได้ หนึ่ง เมตรฮะ

เจ้าของบ้านเพิ่งจะซื้อและยังไม่ได้เข้าอยู่เลยนะคุณ
เดือนที่ผ่านมาขณะมาตรวจงานก่อสร้าง

หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอว่างูมันอยู่ตรงไหนนะคุณนะ
อยู่ในท่อซุกในชักโครกก็ไม่มี

แต่ได้ยินเสียงมันตลอดเวลาที่คุณไปล้างหน้า
คุณคิดดูถ้าคุณยืนล้างหน้าอยู่ได้ยินเสียงอะไร
ฟ่อก็งงว่างูอยู่ตรงไหน
สรุปว่ามันอยู่ตรงนี้น่าจะนานนับเดือนแล้วฮะ

มองไปมองมาฟังเสียงนะครับ
เพราะว่าเงียบหูฟังอยู่ใต้โพรงอ่างล้างหน้าจริงด้วย

แต่ตอนยังจับไม่ได้นะพี่อาจจะโดนมันฉกก็ได้นะฮะ
แต่ตอนนี้เขาเตรียมนำเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชค

คุณผู้ชมเรื่องใกล้ตัวแบบนี้

ขนลุกจริงแต่ถึงได้บอกว่าอย่า

เพราะว่ามันอาจจะน่ากลัวก็ปิดตาดูหน่อย